มีประเด็นวิพากษ์วิจารณ์กันในสังคมออนไลน์
เมื่อญาติของผู้ป่วยรายหนึ่งได้ร้องไปยังเพจดังเพื่อขอความเป็นธรรม
โดยบอกว่าได้พาผู้ป่วยนั้นไปพักรักษาตัว
แล้วก็ให้ช่วยดูแลจากบ้านพักผู้ป่วยแห่งหนึ่งย่านรามคำแหง
แต่ปรากฏว่าไม่ได้รับการดูแลที่ดีนะครับ
โดยปล่อยให้ผู้ป่วยนั้นกินทั้งสบู่น้ำยาบ้วนปากแล้วก็อีกหลายสิ่งหลายอย่าง
โชคดีไปเจอแล้วก็พาไปหาหมอเพื่อช่วยล้างท้องได้ทัน
อย่างไรก็ตามนะครับทางฝั่งของบ้านพักผู้ป่วยแห่งนี้
ก็ได้ชี้แจงออกมาว่าเรื่องราวไม่ได้เป็นไปตามที่ถูกกล่าวหา
จอบประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ
ภาพที่เห็นอยู่นี้คือสภาพผู้ป่วยคนหนึ่งหลังกัดกินก้อนสบู่เข้าไป
ขณะอยู่บ้านพักผู้ป่วยย่านรามคำแหง
แพทย์ต้องทำการล้างท้องจนเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ในโลกโซเชียล
เรื่องราวที่ว่านี้แอดมินเพจแหม่มโพดำได้นำมาตีแผ่
พร้อมระบุว่าญาติร้องบ้านพักผู้ป่วยย่านรามคำแหง
ปล่อยน้ากินสบู่สำลีชุบแอลกอฮอล์น้ำยาทำความสะอาด
ญาติต้องนำตัวผู้ป่วยส่งโรงพยาบาลให้หมอล้างท้อง
ทั้งที่ญาติจ่ายเงินให้บ้านพักเดือนละ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท
ขณะที่บ้านพักที่ดูแลปัดความรับผิดชอบบอกให้ไปร้องศาล
โลกโซเชียลแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก
เรื่องนี้มีที่มาที่ไปเพราะคนปกติอย่างเราๆคงไม่คิดกินสบู่เป็นอาหารว่าง
โดยนางสาวนุชรีเรียนหัฐกรรมเผยว่า
คนไข้ที่กินสบู่เป็นพี่ชายของเธอเอง ชื่อนายพีนิธิสนั่นศิลป์
แต่ก่อนเป็นคนมีสติครบแต่พอมีโรคประจำตัวและต้องฟอกไตตลอด
มีอยู่วันหนึ่งเกิดน็อกหัวใจหยุดเต้นหมอจึงได้ปั๊มหัวใจจนฟื้น
จากนั้นพี่ชายมักมีอาการสับสนและจำอะไรไม่ค่อยได้
โดยหมอระบุว่าให้ญาติพยายามเรียกความทรงจำด้วยตัวเองแต่อาจต้องใช้เวลา
จากนั้นตัวเธอจึงมองหาบ้านพักผู้ป่วยเพื่อให้ดูแลพี่ชาย
เพราะครอบครัวไม่มีเวลาต้องทำงาน
มาเจอบ้านพักผู้ป่วยดังกล่าวย่านรามคำแหงซึ่งอยู่ใกล้ที่พัก
โดยตกลงทำสัญญาในราคาเดือนละ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท
และทุกอาทิตย์จะมารับพี่ชายไปฟอกไต
กระทั่งเช้าวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมาไปรับพี่ชายมาฟอกไต
ก็พบว่าพี่ชายมีอาการหน้าบวมปากห้อยเสื้อผ้าเปียก
จึงรีบพาส่งโรงพยาบาลพร้อมสอบถามเจ้าหน้าที่บ้านพักว่าพี่ชายกินอะไรเข้าไปบ้าง
ซึ่งเจ้าหน้าที่บอกว่ากินน้ำยาบ้วนปากสบู่สำลีชุบแอลกอฮอล์และผ้าอ้อมเข้าไป
จึงรีบล้างท้องจนกระทั่งรอดชีวิตมาได้
หมอยังระบุด้วยว่าผนังกระเพาะพี่ชายอักเสบและให้รอดูว่าจะมีอาการแทรกซ้อนหรือไม่
ไปเรียกร้องความเป็นธรรมกับเจ้าของบ้านพักผู้ป่วย
แต่ลูกชายเจ้าของบ้านพักปัดความรับผิดชอบบอกว่าหากอยากได้เงินให้ไปฟ้องร้องที่ศาล
คือเราตกใจว่าคือหน้าเขาบวมปากห้อยอะค่ะแล้วก็คือ
เสื้อผ้าเขาเปียกหมดเลยล้างท้องเสร็จก็ปล่อยแอดมิตขึ้นก็คือมีหมอเวรมาดูหมอเวรก็ถามว่ากินอะไรเข้าไปหนูก็อธิบายแบบพี่อย่างเงี้ยแต่ว่าตอนแรกแกบอกว่าเดตตอนแล้วพอ
แกบอกว่าไม่ใช่หนูก็ไม่รู้หมายหมายถึงว่าคนดูแลค่ะ แล้วคุณหมอก็บอกว่าถ้าสบู่อะมันเป็นด่างมันจะไม่ทำให้ปากอะ พองแล้วลิ้นก็คือสุกหมดเลย เขาก็เลยส่งเอ็ก
ลำไส้แล้วก็เพาะ แล้วก็สั่งงดน้ำงดอาหารอะไรทุกอย่าง
แล้วก็คือผลเอ็กซาเรย์ออกมา
ก็คือ แผลอักเสบขั้นรุนแรงแต่ไม่ถึงขนาดทะลุ
เข้าไปเจรจาแล้วแล้วเราก็คือเราก็ลิดไปไงคะว่า
เราขอเลขเท่านี้ อะไรแบบนี้ค่ะ
แต่พอเรายื่นไปปุ๊บเขาบอกว่าเขาไม่พร้อมคุย
เขาไม่พร้อมจ่ายเจอกันที่ศาลเราก็มีทนายของเรา
คำพูดนี้คือแบบโอ้โหทำไมตีชีวิตพี่เราอย่างนี้อะ
ถ้าเราวันนั้นเราไปเจอช้าจะเป็นยังไงใช่ไหมพี่
เมื่อสอบถามนายพีนิธิผู้ที่กินสบู่ถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ก็พบว่านายพีนิธิจำเรื่องราวที่เกิดขึ้นได้เป็นบางส่วน
โดยจำได้ว่าไปอยู่ที่บ้านพักเพียงแค่สองวัน
เผยสาเหตุที่กินทั้งสบู่น้ำยาบ้วนปากเพราะมีความจำเป็น
เมื่อกินแล้วจะรู้สึกดี
ด้านนายนิรันดรยืนธรรมลูกชายของเจ้าของบ้านพักผู้ป่วยย่านรามคำแหง
ได้ชี้แจงต่อเรื่องดังกล่าว
เผยว่าญาติผู้ป่วยไม่ได้แจ้งให้ทราบเกี่ยวกับประวัติการรักษาของผู้ป่วย
เมื่อรับมาดูแลก็พบว่าผู้ป่วยชอบกัดเสื้อผ้าผ้าห่มและหยิบยาของผู้ป่วยรายอื่นไปเก็บไว้กับตัว
วันเกิดเหตุเจ้าหน้าที่พาผู้ป่วยไปอาบน้ำ
แต่ผู้ป่วยพยายามจะบีบคอเจ้าหน้าที่และไม่ยอมให้เข้าไปในห้องน้ำ
เจ้าหน้าที่จึงถอยออกมากระทั่งมาทราบว่าผู้ป่วยได้กินสบู่น้ำยาบ้วนปาก
และสิ่งต่างที่ไม่ควรกินเข้าไป
และที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ได้ดูแลอย่างใกล้ชิด
แต่ยอมรับว่าไม่สามารถดูแลได้ตลอดเวลา
ล่าสุดในพีนิธิอาการดีขึ้น
โดยขณะนี้อยู่ในการดูแลของญาติอย่างใกล้ชิดที่บ้านพัก
ขณะที่หมอระบุว่ากำลังรอดูอาการทางสมอง
ว่าจะกลับมาเป็นปกติหรือไม่
และสิ่งที่กินเข้าไปจะเกิดภาวะแทรกซ้อนหรือไม่
ซึ่งเรื่องนี้ต้องสอบให้ลึกว่าเป็นความสะเพรา
ของคนที่ทำหน้าที่ดูแลหรือไม่
และถึงเวลาแล้วที่บ้านพักผู้ป่วยต้องมีมาตรฐานแบบเดียวกัน
ไม่ใช่เมื่อเกิดเหตุก็ขอแก้ให้ผ่านไปที ข่าวไทยรัฐทีวี